บุรีรำค่ะนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ค่ะ
ถูกรถยนต์ชนจนเสียชีวิตเป็นรถเบนท์ด้วยนะคะ
เสียชีวิตไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ประกันยังไม่จ่ายเงินให้ครอบครัวเลยนะคะ
แล้วคุณแม่นอนร้องไห้ทุกวัน
คุณแม่บอกว่าเงินที่อยากได้จากประกันเนี่ยไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอก
อยากจะเอาไปทำบุญให้ลูกค่ะ
ยินแล้วแม่พูดอย่างนี้ทุกวันว่า ได้ได้เงินเมื่อไหร่แม่จะทำบุญให้ลูกนะ ไม่เห็นจะได้เงินให้แม่สักทีเลยยิ่งช่วยแม่ด้วยนะลูกมันทำชีวิตของลูกแม่
จนชีวิตแล้วยังไม่รับผิดชอบอะไรเลย นางสมเร็จเกรำอายุห้าสิบหกปีค่ะ
ร้องไห้ขณะที่จุดทูบเทียน
และเอาอาหารมาให้ที่หน้ารูปของนางสาวพัชรภาเกรำ
หรือน้องหญิงลูกสาวอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นอดีตนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะนิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรัมย์
แต่ประสบอุบัติเหตุถูกรถเบ้นชนจนเสียชีวิต
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีนี้ค่ะ
บริเวณก่อนถึงทางกลับรถบ้านสองชั้นอำเภอกระสัง
คุณแม่บอกว่าตั้งแต่เสียลูกสาวไป
ยังนำข้าวนำน้ำไปให้ลูกทุกวัน
วันละสามเวลาเพราะยังคงคิดถึงลูกสาว

ทำให้ความฝันที่จะได้เห็นลูกเป็นอายการ
อย่างที่ลูกอยากเป็นต้องพังทลาย
แม้แต่ลูกสาวจะจากไปหกเดือนแล้ว
ความเจ็บปวดแม่ยังไม่จางหายไป
จนถึงขณะนี้บริษัทประกันของคู่กรณี
ยังไม่จ่ายเงินชดเชยจำนวนสองล้านห้าแสนบาท
ทั้งที่สารชี้ว่าคนขับรถประมาทฝ่ายเดียว
สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม
การประกอบธุรกิจประกันหรือคอปภ.

ตามสัญญาของผู้เอาประกันภายในเจ็ดวัน

แต่นับจนถึงวันนี้มันเกินเจ็ดวันแน่นอนค่ะ

ยังคงไม่มีความคืบหน้าเลย
ขนาดจะทำบุญร้อยวันให้กับลูกสาว

ไม่สามารถจัดงานทำบุญได้เลย

สร้างความกังวลใจให้กับพ่อกับแม่ของน้องหญิงเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะได้สัญญากับลูกผ่านรูปว่า
ถ้าได้เงินมาจะทำบุญให้นะ
ล่าสุดทั้งสองจุดทูปกราบไหว้สารพระภูมิหน้าบ้าน
อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลให้บริษัทประกันจ่ายเงิน
เผือกเกรำอายุเจ็ดสิบสามปีย่าของน้องหญิงค่ะ

หลานเป็นคนดีตั้งใจเรียนทำงานช่วยพ่อแม่ทุกอย่าง
ซักผ้าเลี้ยงวัวขับรถไถนาช่วยพ่อ
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ที่ผ่านมาหลังจากหลานเสียชีวิตไป
ฝันเห็นหลานกลับมาเอาเสื้อผ้า

สงสารหลานค่ะที่อายุยังน้อยแต่ต้องมาจากไป

ดีมากเลย เขียนก็เขียน

คนขยันมากคนดีมากเลย

เสียใจค่ะเสียใจมาก
ทางครอบครัวอยากจะให้บริษัทประกันหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รับผิดชอบและรักษาสิทธิ์ของผู้สูญเสียอย่างจริงใจด้วยค่ะ